เรามีความคืบหน้าในคดีนี้นะครับ
แล้วก็ผู้เสียหายบอกโอ้โหปืนมันหาง่ายกันเลยเหรอ
ทำไมถึงเอามายิงกันได้ง่ายแบบนี้นะครับ
กรณีที่คนขับรถส่งปลาไปมีเรื่องกับคนขับรถหกล้อ
แล้วเกิดการคำเหม็นกันหลังจากนั้นมาดักยิง
และตอนยิงไปมันไม่ยิงคนขับรถหกล้อนะ
ยิงแล้วไปโดนคนขี่มอเตอร์ไซค์ซึ่งเป็นผู้บริสุทธิ์
ขณะที่ผู้ชายคนนี้กำลังขี่พาแฟนสาวจะไปหาหมอ
คุณผู้ชมฮะถือว่าเป็นคดีใหญ่นะครับ
และอีกอย่างหนึ่งก็คือต้องตรวจสอบเรื่องที่ว่า
ปืนมันหาซื้อกันได้ง่ายเลยเหรอ?

คือนุ่มเบนเจอร์เพศที่ถูกยิงชื่อว่านายสุภกรจันคติ
กระสุนพุ่งเข้าขมับซ้ายเจาะหัวเลยคุณ

เสียชีวิตต่อหน้าต่อตาแฟนสาวที่ซ้อนมอเตอร์ไซค์มาก่อนหน้านี้
แฟนสาวก็คือนางสาวสุดารัฐสิงห์เรือนนะครับ
ซึ่งจริงแฟนสาวปวดท้อง
แล้วแฟนนุ่มจะพาไปหาหมอคุณดูสิ

ทีนี้ฮะนางสาวสุดารัฐถือว่าเป็นพยานปากเอกพยานปากสำคัญ
เพราะว่าเป็นคนที่เห็นมือปืนยืนซุ่มอยู่ริมถนน
แล้วก็ยิงปืนใส่แฟนนุ่ม
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเกือบหนึ่งทุ่มของวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน
ที่ผ่านมาบนถนนสายบางพลีตำรุตำบลบางปูใหม่
อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
หลังเกิดเหตุเพียงหนึ่งชั่วโมงเศษตำรวจ
สามารถจับกลุ่มตัวนายบูรพาเจียมอยู่อายุ ยี่สิบหก ปี
เป็นคนขับรถส่งปลาและเป็นคนยิงนี่แหละฮะ
นายบุรพายอมรับว่าเป็นคนจริง
แต่ผมไม่ได้ตั้งใจจะยิงใส่ใคร
ผมตั้งใจยิงปืนขึ้นฟ้าเพื่อเป็นการขู่คนขับรถหกล้อ
ก่อนหน้านั้นไปมีเรื่องกับคนขับรถหกล้อคันหนึ่งนะ
เพราะว่าขับขวางและขับจี้ท้ายกัน
จนถึงขั้นถืออาวุธและลงไปสู้กันในปั๊มน้ำมันนะฮะ
แต่ยังไม่ได้ลงมือยิงกันในปั๊มน้ำมัน
ทีนี้สู้กันในปั๊มน้ำมันแล้วก็ออกมาจากปั๊มน้ำมัน
ปรากฏว่านายบุรพาขับรถออกมาก่อน
ก็เลยไปจอดซุ่มดักที่ข้างทางเพื่อจะยิงปืนขู่เขาบอกแบบนี้
จะยิงปืนขึ้นฟ้าขู่คนขับรถหกล้อเท่านั้นนะฮะ
แต่กระสุนมันพลาดไปโดนนายสุภกรที่ขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมาพอดีนะครับ
เมื่อถามว่ารู้สึกยังไงที่ทำให้คนบริสุทธิ์เขาต้องมารับเคราะห์แทน

นายบุรพาก็ถามกลับว่าพี่เขาตายแล้วเหรอ
ถ้าตายแล้วผมขอโทษผมไม่ได้ตั้งใจไปฟังเสียงนะฮะ
เขาก็บีบแกแล้ว ผมยิงขึ้นฟ้าครับตั้งใจขู่ครับ

เขาเข้าไปครับนี่ผมจะไปเติมน้ำมัน

ก็เลยออกหนีเลยครับ แล้วไปโดนเขาตายเขาเกี่ยวข้องด้วยไหมเนี่ย?

ใช่ครับ ฝากอะไรถึงญาติเขาไหม โทษทีครับพี่ไม่ตั้งใจครับ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะเมื่อวานนี้ตำรวจสภบางปู
คุมตัวนายบูรพาไปทำแผนประกอบคำรับสาภาพนะฮะ
จุดแรกเป็นจุดที่ไปจอดซุ่มข้างทาง
แล้วก็ยิงปืนใส่นายสุภกร
แต่นายบุรพาอ้างว่าจะยิงขึ้นฟ้า
ก็เป็นจุดที่ไปดักรถหกล้อแล้วจะยิงปืนขู่เนี่ยนะฮะ

ห่างจากจุดยิงสามกิโลเมตร
เป็นจุดที่ลงไปจะเคลียร์กับคนขับรถหกล้อ

ผู้ต้องหาตลอดการทำแผนก็มีสีหน้าเคร่งเครียด

และไม่คิดว่ากระสุนจะไปโดนใครจนเสียชีวิตนะครับ

ปรีเข้ามาถามนายบุรพาหลายครั้ง

ยิงลูกแม่ทำไมยิงลูกฉันทำไม
แต่นายบูรพาไม่ตอบฮะ
นางเบนเจวันบอกอย่างนี้อ๋อคน
คนเจ็บยังไม่เสียชีวิตใช่ไหม?

บอกว่าตอนนี้อาการของลูกชายเนี่ย

คือแต่โอกาสรอดมีน้อยมากนะที่หมอบอก

แล้วก็เสียใจมากที่มาเกิดเหตุแบบนี้
คุยกับลูกชายบอกว่าอยากไปบริจักษ์ร่างกาย

ลูกชายก็มีแผนที่จะบวชให้แม่แล้ว
แต่ไม่มีโอกาสแล้วนะฮะ ค่ะ ไม่รู้จะพูดยังไงเราลูกเป็นคนดีมากเลยช่วยดูแลแม่ตลอดเขาตั้งใจเมื่อวันอาทิตย์ว่าเขาจะบริจาคร่างกายก็ว่าว่าหัวใจตับไตเนี่ยเขายังใช้ได้อยู่เราจะบริจาคให้เขาไหมอะไรเงี้ย ใช่ใช่ แต่ยังไม่ทันได้บริจาค เออนะครับ

ซึ่งเป็นลุงของนายบุรพาผู้ต้องหา

หลานชายจริงเป็นคนดีนะช่วยพ่อแม่ทำงาน
แต่ที่พกปืนเพราะว่าต้องขับรถส่งปลา
ต้องถือเงินเยอะจึงมีปืนไว้ป้องกันตัวนะฮะ

ว่าหลานชายคงไม่ตั้งใจจะทำร้ายคนนี้โดยตรง

ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นมีเหตุปัจจัยเรื่องเวรกรรมด้วยนะ
เวรกรรมอะไรไปฟังเสียงลุงของผู้ก่อเหตุนะครับ
มันพลาดไปแล้วผมเสียดายมันมันมันโคตรดีเลยมันขยัน มันทำงานทำการช่วยพ่อช่วยแม่ ผมขอโทษอยู่แล้วนี่มันถามว่า เอาตรงๆเลยมันไม่ตั้งใจให้คนนี้ตายหรอกถ้าถามว่าให้การผมความคิดผมนะ ต้องการให้คนที่กรณีน่ะตาย อยากขอโทษครอบครัวเหยื่อไงบ้าง
หรือยิงให้โดนอะผมคิดอย่างนั้นนะ
เด็กกับน้องเนี่ยเขาลุกหลงคือ มันมีเหตุปัจจัยนะเรื่องเวรเรื่องกรรม
ผมอยากมาร่วมไม่บังเอิญ ผมคิดอย่างนี้เลย
ไม่บังเอิญไม่บังเอิญหรอกไอ้เนี่ยต้องมาตาย
เพราะว่าไอ้คนนี้กรรมเกิดกับคนนี้
เชื่อเรื่องเวรเรื่องกรรม อืมเนี่ย

ตอนนี้ตำรวจยังต้องสอบปากคำเข้มเลยนะคุณ ใช่
ว่าตกลงแล้วยิงปืนขึ้นฟ้า
หรือปืนลั่นกันแน่เพราะกลับคำให้การตลอดฮะ
เพราะว่ามันจะส่งผลกับการแจ้งข้อหาด้วยนะ
ตอนนี้ที่ตำรวจเขาตั้งข้อหาเนี่ยคือฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อนใช่ไหม

เพราะว่าอาการฝั่งคนที่โดนเนี่ย
คือเขาบอกว่าตอนนี้โอกาสรอดคือแบบ๐
ที่หมอบอกนะครับยังไม่เสียชีวิตนะครับค่ะค่ะค่ะค่ะค่ะค่ะค่ะค่ะค่ะค่ะค่ะค่ะค่ะ
ต อืมเพราะว่าตอนแรกที่ตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าโดยไตร่ตรอง

เสียชีวิตแล้วอะ ครับ ครับโหดเหลือเกินนะ
แล้วก็ทางแฟนสาวของคนเจ็บเนี่ยก็ถามเลย
ปืนมันหาซื้อกันง่ายได้เหรอ
แล้วไหนว่ายิงขู่ขึ้นฟ้าไง ทำไมเข้าขมับล่ะ ครับ